ห้ามรถของเจ้าหนูชาวมาเลเซียคนนี้หน่อยนะฮะ
ที่ถูกพ่อทิ้งให้นั่งเฝ้ารถหรู
ต้องคอยร้องตะโกนแล้วก็ชี้มือชี้ไม้ให้รถคันอื่น
หลบเพื่อไม่ให้เข้าใกล้รถหรูของพ่อโดย
อย่านะหนูห่วงหนูห่วงรถพ่อหนู
หนูก็หวงไปตามที่พ่อสั่งนะฮะ

สต๊อปถอยไปถอยไป ค่อยนี่นี่ออกคำสั่ง
นี่ดูสิแล้วคือเขาใส่เสื้อสีเดียวกันกับสีรถเลยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนกาญจนวนิชใกล้ด่านสะดาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา

ก็ขับรถเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยผ่านด่านสะดาว
ด้วยรถสปอร์ตหรูเปิดประทุนสีสวยคันนี้นะฮะ
ี่ห้ออดี้สีเขียว

ก่อนที่พ่อจอดรถทำธุระ
แต่ก็จอดรถเกะกะเขาไหมคุณ
เอาจริงเอาดีเออ
คือริมฟุตปาดริมทางเท้ามีรถจักรยานยนต์จอดอยู่แล้ว
คันเขียวคันนี้แหมมาจอดซะแบบว่าเกือบจะกลางถนนอยู่แล้ว

แต่ก็อันตรายนะให้เด็กอยู่รถคนเดียวอีกนะฮะ

เพราะว่าจอดรถทิ้งไว้พ่อไปทำธุระ

แล้วก็จอดใกล้กับจุดกลับรถ

นะครับหนูน้อยนั่งเฝ้ารถก็ต้องรีบจัดการโบกรถคันอื่น
บอกว่าอย่ามาเฉียวชนรถพ่อผมนะรถพ่อผมแพง

ก็ส่วนการจอดรถขวางทางเลี้ยว
มีป้ายห้ามจอดแต่นักท่องเที่ยว
บอกนักท่องเที่ยวคนนี้อาจจะมองไม่เห็น
แล้วก็หลังจากที่มีการโพสต์ลงในโซเชียลเรื่องนี้นะครับ
ก็มีคนเข้ามาดูกว่า หกหมื่น คนแล้วก็แน่นอน

ห่วงรถเหลือเกินดูแลรถให้พ่อ
แต่ส่วนหนึ่งก็คิดเหมือนผม

จะยูเทิร์นแล้วแบบยูเทิร์นไม่ได้ก็ต้องกระยึกกระยักใช่ไหม
เห็นเด็กคนนี้แล้วให้อภัย